แต่ถ้าเกิดว่ามาดูอัตราการออมของคนไทยนะคะปรากฏว่าลดลงเมื่อเทียบกับช่วง ห้าถึงหก ปีก่อนนะคะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่ารายได้ของประชาชนนั้นลดลงไป มาจากภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัวค่ะ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกว่าสถานการณ์แบบนี้ก็ยังคงไม่น่าเป็นห่วงค่ะ
นายชาติชายพยุหนาวีชัยผู้อำนวยการธนาคารออมสินเปิดเผยถึงสถานการณ์การออมของประเทศว่า
เป็นผลมาจากรายได้ของประชาชนที่ลดลงตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
ผู้อำนวยการธนาคารออมสินบอกด้วยนะคะว่าภาพรวมแล้วถือว่าสถานการณ์การออมไม่น่าเป็นห่วง
จากสถานการณ์การออมยังอยู่ในระดับที่สูงกว่าการลงทุนของประเทศ
สะท้อนได้อย่างชัดเจนว่าปัจจุบันประเทศไทยยังมีสภาพคล่องในระบบค่อนข้างสูงค่ะ
ส่วนธนาคารออมสินได้มีการปรับลดเป้าหมายการเติบโตของสินเชื่อปีนี้ลดลง
เหลือเพียงร้อยละสองจากเดิมที่ตั้งเป้าไว้ที่ร้อยละสามตามภาวะเศรษฐกิจที่ชะลอตัว
แต่ก็ยังเชื่อว่าทั้งปีจะสามารถเติบโตได้เกินกว่าเป้าหมายใหม่อย่างแน่นอน
ขณะที่สถานการณ์เงินฝากในช่วงสิ้นไตรมาสที่สามที่ผ่านมาอยู่ที่ สอง ล้านล้านบาท
ลดลงประมาณ สามถึงสี่หมื่น ล้านบาท
และในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปีนะคะ ถือว่าเป็นวันแห่งการประหยัด และเป็นการออมของโลก
ธนาคารออมสินได้จัดกิจกรรมภายใต้แนวคิด
น้อมนำพระราชดำรัสสู่วิถีการออมอย่างยั่งยืน
พร้อมจัดทำกระปุกออมสินที่ระลึก
กระปุกออมสินเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชครองราชย์เจ็ดสิบปี

เพื่อมอบให้กับผู้ที่นำเงินมาฝากหรือเปิดบัญชีเงินฝากใหม่ด้วยตัวเอง
ตั้งแต่ สองร้อย บาทขึ้นไป
ก็ปรากฏว่าได้รับความสนใจจากประชาชนจำนวนมากค่ะ